กรกตเป็นเจ้าภาพในการจัดเวที
ให้พักการเมืองได้แสดงความคิดเห็นเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณสิริญญานิมกุล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดมาจากหอประชุมสโมสรกองทัพบกเชิญค่ะ
ปิดฉากลงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเวทีการรับฟังความคิดเห็น
และการตอบข้อสักถามของพรรคการเมืองเกี่ยวกับประเด็นการทำประชามติค่ะ
ซึ่งประเด็นทั้งหมดนะคะจะถูกส่งให้กับนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล

เวทีแสดงความเห็นร่างรัฐธรรมนูญประชามติและประชาชนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตจัดขึ้น
ถือเป็นเวทีแรกที่เปิดให้พรรคการเมืองได้แสดงความเห็นและสอบถามประเด็นที่ยังติดใจสงสัย
เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลและการจัดออกเสียงประชามติ
โดยมีตัวแทนพรรคการเมือง ห้าสิบ พรรคและกลุ่มการเมือง คือกลุ่มนปชเข้าร่วมประชุม
โดยสื่อมวลชนได้รับอนุญาตให้บันทึกภาพและเสียงผ่านทางทีวีวงจรปิดเท่านั้น
จากนั้นได้เปิดโอกาสให้ตัวแทนพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองซักถามข้อสงสัย
โดยส่วนใหญ่เรียกร้องให้ทบทวนแก้ไขพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติที่มีบทลงโทษที่รุนแรงและไม่ชัดเจน
รวมไปถึงยกเลิกคำสั่งคสช.เพื่อให้พรรคการเมืองสามารถดำเนินกิจกรรมได้
และขอความชัดเจนจากรัฐบาลว่าหากร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านประชามติ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะมีที่มาและเนื้อหาอย่างไร
สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการแสดงความคิดเห็นนั้นเนี่ยต้องสามารถทำได้อย่างเสรี
ท่านจะสังเกตด้วยนะครับว่าในต่างประเทศขณะนี้เนี่ย ปีนี้ผมเห็นอย่างน้อย
สองประเทศนะครับ นิวซีแลนด์ สหราชอาณาจักรทำการประชามติ
เขาจะเปิดโอกาสเหมือนกับกฎหมายประชามติเมื่อปี ห้าสิบ
เหมือนกับการทำประชามติครั้งที่ผ่านๆมาว่า ผู้ที่เห็นด้วย
หรือไม่เห็นด้วย สามารถรวมตัวเคลื่อนไหว
รณรงค์ได้อย่างเสรี ใครใครรับก็รับใครไม่รับก็ไม่รับ
แล้วก็ทำหน้าที่เปิดวงกว้าง พวกท่านเนี่ยนะครับใช้กำลังคน
ผมนั่งนับไปเกินล้านคนนะ ครูกขคหน่วยงานราชการ
รอดอนนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ และที่ผมประกาศเนี่ยนะครับว่า
จะตั้งศูนย์จับโกงในจับไอ้ไอ้ล้านคนเนี่ย เพราะยังไงจับก็ต้องเจอ
แต่ความจริงมันไม่ควรจะเกิดปัญหานี้เลย ถ้าท่านเปิดกว้างเนี่ยนะครับ
พวกท่านได้เปรียบอยู่แล้ว ตอนนี้ก็มีการไปร้องนะฮะ
ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยคุณเกรียงไกรก็จบไปนะครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งอะไร ไม่เกี่ยวข้องกับประชามติอะไรเลยสักนิดหนึ่งนะครับ
วันนี้นะครับ ผมได้รับแจ้งจากจังหวัดว่า
กกตจังหวัดจะให้ผมไปชี้แจง
ก็เรียนท่านประธานครับผมไม่ไป
ด้วยค่ะว่าบรรยากาศการหารือในครั้งนี้นะคะ

ซึ่งมีหลายประเด็นที่น่าสนใจที่จะนำไปเสนอต่อคอสชและรัฐบาล
เพื่อหาแนวทางสร้างความเข้าใจต่อไปค่ะ
แต่ไม่สามารถรับปากได้นะคะว่าจะสามารถยกเลิกคำสั่งคสช.
ตามข้อเรียกร้องของพรรคการเมืองได้หรือไม่
ขณะที่นายอภิษฎนะคะระบุค่ะว่ารู้สึกถึงความชัดเจนมากขึ้น
เกี่ยวกับข้อห้ามตามกฎหมายประชามติ
ด้านนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำนปชระบุว่าไม่รู้สึกแตกต่าง
จากการติดตามข่าวสารที่ผ่านมาค่ะ
นับจากนี้ไปนะคะอีก เจ็ดสิบเก้า วันค่ะจะถึงวันออกเสียงประชามติ
ซึ่งต้องจับตาดูนะคะว่าหลังจากที่เวทีแห่งนี้
ปิดฉากลงแล้วจะมีการปลดล็อก
เพื่อเอื้อต่อบรรยากาศการทำประชามติมากน้อยแค่ไหนค่ะ
สิริญญานิมกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสโมสรทหารบกค่ะ